ส่วนอีกหนึ่งสาวเธอคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน
ในเรื่องของแนวความคิดนะสำหรับพี่ซายเจริญปุระนะคะ
ก็เลยมักจะถูกคนที่มีความคิดเห็นต่างเนี่ย
ก่อกวนหรือว่าแสดงความคิดเห็นเชิงลบ

ล่าสุดค่ะเจอของแรงด้วยนะ
มีเกลียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำแบบ

แล้วก็นำเธอไปเปรียบเทียบกับของเสียอย่างนี้
ด่าทอไปถึงนี่ชาติตระกูลเลยนะคะ
นำซ้ำยังว่าเธอเนี่ยทำตัวเละเทะเป็นพวกขี้เมาอีกด้วย

มันค่อนข้างรุนแรงจนเราไม่สามารถอ่านให้ฟังได้ค่ะ
ซึ่งพี่ซายเขาก็แคปเลยแคปคอมเมนต์นี้มานะคะ

ประกาศชัดเจนว่านี่แหละจะเอาเรื่องทางกฎหมายแน่นอน
แม้จะยอมรับว่าการขึ้นสารฟ้องร้อง
โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะไม่มีใครอยากขึ้นศาลกันหรอกนะ
แต่ด่ากันขนาดนี้มันเกินเบอร์ไปมาก

ซายเขาเข้าไปสืบประวัติมาว่าเฮ้ยมือเกลียนคีย์บอร์ดคนนี้มันเป็นใคร
ก็เลยทราบมาว่าเป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทดังด้วย
พร้อมกับแท็กไปเลยแท็กไปที่ต้นสังกัดเลยค่ะ
ให้ได้รับรู้พฤติกรรมของพนักงานของคุณด้วย
แม้จะมีบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเออให้พี่ซายปล่อยผ่านบ้างนะ
อะไรอย่างนี้เพราะว่าคู่กรณีอาจจะมีภาวะทางจิตหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ซายก็ยืนยันยืนกรานนั่งยันนอนหยัดเลยว่า
งานนี้ไม่ยอมแน่นอนค่ะ อืมค่ะนะ